คุณมีความฝันตั้งแต่เด็กๆไหมครับว่าวันหนึ่งจะมาเป็นนักแสดงนักร้อง

ใจจริงผมอยากเป็นนักกีฬา ชอบเตะบอลอะไร

แต่ว่ามันมีเพื่อนกลุ่มหนึ่งแบบเออ
อยากเป็นไปประกวด Hot Wave เราก็ไปตาม ไปเชียร์ กระโดดไปเชียร์เราก็เห็นว่าอ่าตอนนั้น
สุดท้ายแล้วเราก็เลยไปเรียนการแสดงที่มองเทพ

เออมันเป็นสิ่งที่เราทำแล้วเรารู้สึกว่าเราเราทำได้ดีนะ
เวทีซะมากกว่าเรา ก็จะรู้สึกว่าอุ๊ย เราไปทางสายทาง art artครับ
พอเป็นนักร้องจำได้ไหมครับว่าช่วงเวลาที่แมวมองสะกิดคุณเนี่ยรวมคนเนี่ยสี่ห้าคนเนี่ยเป็นวง Nice to Meet You นะฮะ มันเริ่
คุณเสียงดีเหรอ สักหนึ่งบทเพลงตอนนี้นะ ผมเสียงไม่ดีครับผมเสียงไม่ดีเลยพี่
ผมไม่ใช่นักร้อง แต่ว่าเพียงแค่ผมว่าตอนนั้นน่ะมันเป็นจังหวะคน
แล้วก็ดวงของผมที่เขาต้องการผู้ชายหน้าไทยแค่คนเดียว
สุดท้ายคนที่ไป cast วันนั้นมันมีแต่แบบผู้ชายหน้าเกาหลีหน้าหวานมากทุกคนอะ
แล้วผมก็เป็นผู้ชายหน้าไทยคนเดียวผมก็เลยได้รับเลือกมา
ตอนนั้น auto-tune ไหมไอการร้องของคุณอะ สมัยนั้นไม่มี auto-tune
แล้วคุณร้องเพี้ยนไหม ผมเป็นคนร้องเพลงได้ไม่เพี้ยนแต่ไม่ใช่คนร้องเพลงดี
ไม่เพี้ยนแต่ไม่เพราะ ไม่เพี้ยนแต่ไม่เพราะด้วย ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองร้องเพราะเขาจะ
มี main เขาจะมี main แจ็คเนี่ยเป็นคนร้อง main ส่วนผมก็จะเป็น คอคลอฮือฮาฮือฮาอยู่ข้างหลังฮือฮาฮือฮาคอคลอฮือฮา
แล้วก็จะมีเพลงของตัวเองที่ไม่ได้รับการโปรโมท แค่นั้นแหละครับ ครับ
คุณคือหน้าบีที่ซุกซ่อนอยู่เหรอ ผมคือหน้าบีที่ซุกซ่อนอยู่

ผมเปิดการแสดงแล้วรู้สึกว่ารักการแสดงจริงๆจากการที่ผมไปเล่นละครของพี่กอล์ฟธันวาริน อ่า
แล้วก็ผมเกือบจะไม่ได้เล่น

ผมก็เลยบอกว่าผมต้องผมอยากเล่น
เพราะถ้าผมไม่ได้เล่นผมไม่มีโอกาสได้เล่น

หักลบจากที่พี่มีเท่านี้เดี๋ยวผมคืนให้ อยากเล่นจ
เพราะผมอยากเล่นจริง แล้วเรื่องนั้นก็ทำให้ผมได้รับรางวัลสุพรรณหงส์ เป็น เอ่อ นักแสดงอะไรนะ สมทบยอดเยี่ยม นั่นเลยทำให้ผมแบบรู้สึกว่าผมก็ดีใจมากแล้วผม ครับ สมทบเหรอครับ
ผมอยากผมอยากเล่นละคร ตอนนั้นถือว่าประสบความสำเร็จไหมฮะ ผมพูดตรงๆว่า

ขอรวบรัดมาเลยแล้วกันว่าตอนที่ผมเป็นต่อให้ผมมาอยู่ย้ายมาอยู่ช่อง
ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าผมดังจนกระทั่ง บุพเพมันประสบความสำเร็จ
กำลังจะถามว่าบุพเพสันนิวาสเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล มัน
จากคนที่โลกไม่ทันสังเกต กลายเป็นคนที่อยู่ในแสงสปอตไลท์
โดดเด่นมากเลยนะครับ คุณโดดเด่นพอๆกับโป๊ปกับเบลล่าเลยนะ
คู่คุณกับปรางของพี่ปรางของพี่อีกแล้ว
แล้วก็เบลล่าของพี่ด้วย แล้วเป็นล่าของพี่ด้วย
คุณโดดเด่นมากเลยนะครับ ตอนนั้นมันเปลี่ยนชีวิตเราไปตลอดกาลเลยใช่ไหม
ที่จริงมันต้องบอกว่าเปลี่ยนชีวิตนักแสดงหลายๆคนในเรื่องนี้ไปไปค่อนข้างเยอะ
แต่ไม่รู้ตลอดกาลหรือเปล่า แต่แน่นอนมันมันเดินทำให้ ชีวิตการเดินทางมันเป็นมันเป็นอีกเส้นทางหนึ่ง ครับ อืมอืม
คือหนึ่งคนรู้จักเรามากขึ้น สอง สิ่งที่ตามมาคือ ชื่อเสียงเงินทอง อืมอื
ผมทำงานมาเป็นสิบปีอะผมไม่เท่ากับผมได้มาจากบุพเพเนี่ยในระยะเวลาอันสั้น
ไหมครับ เราสะสมเที่ยวบินสะสมเขาเรียกนะฮะ
สะสมชั่วโมงบินเพื่อรอบทนี้แค่บทเดียว ผม
โตครับพี่เลเพราะว่า เพราะว่าผมผมต้องบอกว่าผมผ่าน
เวลาช่วงที่แบบว่าเขาเรียกอะไรอะ

เออ โชคดีเนาะที่ผมยังอดทน

แล้วในชุดในช่วงเวลานั้นผมก็ดีใจที่มัน
ความมีชื่อเสียงเงินหรือความดังมันมาในช่วงที่

เพราะว่าผมรู้จักวิธีการจัดการกับมันได้แล้ว

เร็วกว่านี้อาจจะหมดหรืออาจจะแย่กว่านี้
พูดถูกไหมครับว่าเพราะบุพเพสันนิวาส อันแท้จริงเพราะ
เพราะบุพเพสันนิวาสเพราะมีวันนี้ได้เพราะบุพเพสันนิวาสเป็นส่วนหนึ่ง ค่ะ
ไม่สามารถพูดได้ว่าทั้งหมด แต่ว่า เป็นส่วนหนึ่ง อ่าเป็นจุดเริ่มต้นอ่า
ส่วนหนึ่งที่ทำให้คนหลาย ๆ คนที่ไม่รู้จักผมกลับมารู้จักผมมากขึ้น
และทำให้ผมสามารถ present งานหลังจากนี้ต่อไปได้ได้ง่ายขึ้น ครับ
แต่ว่าผมก็มองแค่ว่าบุพเพมันก็คือบุพเพสุดท้ายแล้วละครที่ดังที่สุดสุดท้าย
เดี๋ยวมันก็จะมีละครที่ดีกว่ามา มา ใช่
มากลบฉะนั้น หมื่นเรืองจากตัวผมหรือว่าปั้นจันจากบุพเพมันได้ตายจากปั้นจันไปสักพักแล้ว
โปรดติดตามตอนต่อไป